พูดถึงโควิดแล้วแน่นอนก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันอยู่
แต่ว่ามีคุณยายท่านหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำฉีดวัคซีน
ไข้ไปเข็มแรกซิโนแวคเข็มที่สองแอสต้าเซเนก้า
โอ้โหนี่ฮะผู้พองเต็มคอเต็มหน้าเต็มแขน
ประหนึ่งไปโดนน้ำร้อนรวกหรือเป็นอะไรมา

คุณยายบอกว่าช่วยป้าทีช่วยยายทีทรมานเหลือเกินนะฮะ
คุณยายจำรัฐคำกลางอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นชาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
ก็บอกว่าโอ๊ยหลังจากยายไปฉีดวัคซีน

เข็มแรกซิโนแวคไม่เป็นไรสิบหกสิงหาคม

ก็คันตามร่างกายแต่ไม่มากอันนั้นก็ไม่เป็นอะไรไป
จนกระทั่งหกกันยายนที่ผ่านมา

หลังจากนั้นไอ้ตุ่มที่เคยขึ้นตอนแรก

เพิ่มมากขึ้นทั้งใบหน้า

ปวดร้อนเหลือเกินแล้วมันแสบไปถึงตา
ปวดลูกตาตาเริ่มผ้ามัว

แล้วเกรงว่าจะลุกลาทำให้ตาบอดขึ้นมา

ยายเชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นผลข้างเคียง
จากการที่ยายไปฉีดวัคซีนไอ้สูตรไข้สองตัวนี้
เพราะที่ผ่านมายายไม่เคยป่วย

ตั้งแต่อายุเด็กจนถึง

ฟังเสียงคุณยายจำรัฐหน่อยฮะ
ไม่มีน้ำเหลืองมันจะพองแล้วมันจะแห้งแล้วมันจะคืนอีก จ้าขึ้นเรื่อยๆเลย จ้าขึ้นตามข้อ มันขึ้นเรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็ขึ้นอีก แล้วแล้วไอ้ไอ้ตาที่ว่าเริ่มมองไม่เห็นนี่คือ

กลัวฉันกลัวมากๆเลย

หมอก็ให้ยามาทาแค่นั้น

เนี่ยคุณยายฝากบอกผู้สื่อข่าวมา
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อย

มันใช่อาการแพ้วัคซีนหรือเปล่า

เพราะถ้าเกิดมันเป็นผลข้างเคียงแบบนี้

ลำพังตาไม่บอดไม่ได้เป็นแผล
ก็ลำบากอยู่แล้วฐานะก็ยากจนอยู่แล้ว
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบแล้วก็ไปช่วยคุณยายด้วยแล้วกันนะครับ
เราเคยเจอแต่เสียชีวิตมีป่วยมีตายผมร่วง
นี่เป็นเคสใหม่กรณีใหม่นะฮะ
ฉีดแล้วผู้พองแปลกจริงนะครับ